เพราะว่าเขานั้นทำสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วของชีวิต
นั่นคือการเรียนจบปริญญาตรีนั่นเองค่ะ

เพราะว่าตั้งใจเรียนจบตามเวลาที่ตั้งใจเอาไว้ด้วยค่ะ

ทำงานหนักเหลือเกินนะคะตั้งแต่เด็กแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เตรียมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในช่วงปลายปีนี้แล้วค่ะ
โดยหนุ่มก้าวนะคะเผยว่ารู้สึกดีใจมากเลยค่ะ

แล้วก็ทางด้านครอบครัวก็ปลื้มเช่นเดียวกันค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ขอลุยงานในวงการแบบเต็มที่เลย
พร้อมตัดสินใจเรียนต่อปริญญาโททางด้านการตลาดแบบควบคู่กันไปด้วยเลยค่ะ
จบแล้วครับก็โอเคนะครับจบแล้วก็โล่งหน่อย
ก็จบ ประมาณเดือน เดือนมิถุนาอะไรผมจำไม่ได้ รอรับแล้วครับ

เปล่าเปล่าดูไปดูมาก็แอดเรียนก็ได้อะไรเงี้ยก็น่าจะได้ใช้ดีอะครับ ยุคนี้อะไรเงี้ย
มันก็ไม่หรอกมีพี่คนนึงแนะนำมาพี่ฝนนรินทิพย์ครับแล้วเล่นด้วยกัน
แล้วก็เขาก็เรียนตรงนี้มันก็ดูใช้ได้หลายอย่างอย่างนี้ครับ

ก็เป็นการตอบคำถามสไตล์หนุ่มเก้านะคะ

ค่ะ เอกการแสดงแล้วก็เอกการกำกับภาพยนตร์นั่นเองนะคะ
ก็รอติดตามผลงานของหนุ่มก้าวต่อไปด้วยแล้วกัน

ก้าวจิรายุอาจจะเป็นผู้กำกับชื่อดังก็ได้